ข่าวต่อไปนี้ต้องบอกว่าคุณพระช่วย
พระสงฆ์สิบหกรูปต้องช่วย

อุ้ยท่านเนี่ยเดี๋ยวไปลัดทางทุ่งนาเลย
ทางมันเป็นทางลัดถึงเร็ว

คือตอนแรกถนนมันดีไงแต่พอขับไปสักพักตอนแรกก็ลาดแบบเป็นลาดยางดีอยู่เป็นปูนดี
สักพักเริ่มเป็นดินก็ไม่เป็นไรสักพักโอยาขึ้นเพียบเลยค่ะ
แล้วรถมันตะแคงมันตกลมเอาก็ทางรัฐไง
แล้วทั้งคันมีแต่พระสงฆ์อะสิบหกรูปตรงเนี้ยค่ะ
ช่วยกันดันช่วยกันเข็นรถสองแถวเนี่ยให้มันพ้นจากอลมข้างเนี่ยมันตกข้างนาง
ไหนจะจีวอนไหนจะย่ามไหนจะอะไรเนอะ
คือคลิปนี้คนแชร์ต่อกันเยอะคือเห็นใจท่านก็เห็นใจ
บางคนก็อดขำไว้ไม่ไหวจริงนะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นที่อ่างทองค่ะ
พระครูนิมิตธรรมธรเจ้าอาวาสวัดมงคลธรรมนิมิตร
หรือว่าวัดดอนรักในอำเภอสามโก้เล่าให้ฟัง
บอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเที่ยงวันเสาร์ที่ผ่านมานะคะ
วัดได้รับกิจนิมนต์ไปงานบวชสิบหกรูปขากลับก็นั่งรถสองแถวมา
คนขับไปถามเส้นทางลัดไงว่าเออจะกลับวัดทางไหนเร็วบ้าง
โยมโยมท่านหนึ่งชาวบ้านนะนะเขาก็บอกอุ้ยเลาะตามริมคลองไปเลย
ยาวตลอดจากทางคอนกรีตเนี่ยไปได้เลยแป๊บเดียวถึง
ปรากฏว่าขับไปเออเป็นคอนกรีตสักพักเป็นลูกรัง
อีกทีนึงโอ้โหย่าเพียบฟังเจ้าอาวาสเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
โยมเขาบอกว่าให้ล็อกคลองไปเลยถึงถนนใหญ่
มันเป็นถนนคอนกรีตก็ข้ามไปก็มีทาง
แล้วก็ไปลุกหลังมันมีล้อวิ่งสองล้อทางก็คงไปได้
แล้วก็ไปจะสุดถนนแล้วมันเป็นทางเร็วทางมอเตอร์ไซค์
ตอนนี้ว่าอีกทางนั้นเขาขุดเป็นเป็นท่อต้นไม้มันขึ้น
ก็คุยกับโชเฟอร์ว่าถ้ารถพลิกไปเนี่ยเดี๋ยวหล่นหมดเลย
พอสุดคำก็พลิกเลยตีไปติด โขดโขดโขดดินติดตรงกลางพอดี
แล้วก็ช่วยกันยกรถข้ามมาแล้วก็ดันใส่ไปพอจะถึงถนนใหญ่ถนนขาดอีก
เจอถนนใหญ่เอาถนนขาดอีก

กลับทางเดิมคือท่านเจ้าอาวาสท่านเล่าไปท่านก็ท่านก็แค่หัวเราะไปอะ

ใช่ทั้งเข็นทั้งลาก

รอยเข็นรอยดันรอยเท้าเต็มไปหมดเลย
สุดท้ายเจ้าอาวาสต้องนำพระทุกรูปเดินเท้ากลับไป